นี่คุณผู้ชมช่วงนี้เดือนมิถุนาก็เปิดเทอมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แต่ละโรงเรียนเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมไหว้ครูกันทุกวันพฤหัสเลย
บางโรงเรียนจัดเมื่อวานบางโรงเรียนจัดพระฤหัสหน้า
ทีนี้มาดูกันหน่อยดีไหมเรื่องของพานไหว้ครู

สะท้อนผ่านพานมาเลย มีหลายแบบเลยแต่มีอันนึงนะอยากให้คุณขวัญคุณบุ๊คคุณผู้ชมได้ดู มาแบบนี้ คุณ เห็นไหมถ้าเกิดมันตักตักตักตักตักตักถ้า มันร้องมา ด้วย ไก่ไก่เป็น เป็น ใส่ใน หวดนึ่งข้าวเหนียว ครับเออ ฮะ อะไรน่ะ ค่ะ อะไรเห รอ อ๋อไก่ อืม อื้ ม ไก่ เหรอเอ้าไก่เป็นเหรออุ ย

ทันสมัยอะไรแบบนี้เพราะอะไรเดี๋ยวนี้ไข่ไก่เป็นไงแพง เพิ่มมาจะ ยี่สิบ บาทไข่แพงอยู่ คุณครู คุณครูขาครูได้แบบนี้ไปเนี่ยครูมีไข่ได้ทานทุก ไข่แพง
เลยนะคะ ชาวเน็ตก็คอมเมนต์บอกถึงไอเดียของน้องโหสุดยอด นี่ถ้าเกิดคะแนนเต็มสิบให้น้องร้อยเลยนะคะ แล้วบางคนก็บอกว่าโอ๊ยดูดูปีกน้อง เอ๊ะทำไมน้องอยู่นิ่งจัง บางคนก็ถามว่ามัดเอาไว้หรือเปล่า เออ ค่ะ เออเนี่ยเมื่อนักเรียนเอาไก่เป็นๆมาไหว้ครู ดูค่ ลิปเต็มๆที่เขาตัดมาหน่อยนะฮะ ใช
โอ้โหนี่พานนี้เป็นไก่เป็นพานของเพื่อนเขาสวยงาม
แต่บางคนบอกเอ๊ะทำไมไก่มันไม่บินหนีนะ
ไม่รู้ว่าผูกมัดรัดขาเอาไว้หรือเปล่านะ
ทีนี้คุณผู้ชมได้ดูไก่เป็นไปแล้วใช่ไหมพาไปดูอีกโรงเรียนนึง
โรงเรียนเพชรพิทยาคมอยู่ที่เพชรบูรณ์ค่ะ
ดูพานไหว้ครูของน้องโอ้โหนี่มีผ้าขาวม้ามาเป็นแบบต้นกล้วย
มีอะไรคุณช่วยดูสิ ไอเดียหลายอย่าง
อันนี้แบบพานสวยงามพานพุ่มนะฮะ ใช่ค่ะ
โอ้โหหมุนมาเลยค่ะ คุณครูจะเวียนหัวไหมเนี่ย
คุณครูมาติดมอเตอร์แล้วก็จับหมุนแบบนี้อันนี้เป็นของกินคุณ
ขนมขนมมีกึ่งมีกึ่งแล้วมีของหวานขนมนะ
อันนี้อะไรของแต่งหน้าแสดงว่าครูเป็นผู้หญิง
อยากให้ครูสวย โอ้โห นี่มาเป็นนกยูงเลยคุณ
เหมาะกับวันนี้เลย สลากกินแบ่งรัฐบาล ค่ะ

อันนี้มาทั้งแผงจริงคุณผู้ชม

ก่อนที่จะมาแผงดูข้างก่อน
เพราะว่าดูต้องให้เห็นเลขจากข้าง
ต้องทำพิธีก่อนข้าง ใช่ใช่ค่ะ
ข้างนี้มีอะไรบ้างมีมีทูบใช่ไหม
กุมารทองอะ มีกุมารทองมีอะไรเขาเรียกว่าเหมือนกับโอ่งน้ำมนต์เหรอ
ต้องไปดูน้ำตาเทียนพอดูเห็นเป็นเลขอะไรแล้ว

ครูเลือกเลยครูจะเอาสองใบหรือครูจะเอาแบบใบเดียว
จะรวยแบบหกล้านหรือสิบสองล้านหรืออะไรก็ว่าไป

เป็นแผงคุณเอามาไหว้ครูผมก็สงสัยนะ
เด็กลงทุนเหรอเพราะว่าเอางวดนี้มาหรือเปล่า

ได้ทั้งแผงเลยนะทั้งโรงเรียนเลยนะ

รวมมาใช่คือสลากเก่าที่อาจจะตรวจแล้วไม่ถูกนะ
เด็กก็เอามาสร้างสรรค์เป็นพานไหว้ครู

พวงมาลัยนี่ไม่ได้เอาไปแบบแก้บนนะเอาไหว้ครูนะคะ ค่ะ
จากนั้นค่ะพาไปที่โรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์

ที่นี่เขาเมื่อกี้คุณผู้ชมมาเห็นไปแล้วใช่ไหม
ส่วนอันนี้ค่ะคุณผู้ชมพามาดูบรรยากาศไง
เด็กเขาก็เด็กเขาก็มี ไหว้ครูเหมือนกัน
ใช่เข้าร่วมพิธีไหว้ครูนะคะ

เป็นพานมะม่วงน้ำปลาหวาน

เครื่องสำอางก็มี ใช่ค่ะ

ช่วงนี้ก็แล้วแต่ครีเอทอันนี้เอาไปให้คุณตำส้มตำเอง

ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่
เด็กจะได้แสดงรบต่อครูบาอาจารย์นะ

สังคมไทยเด็กก็ยังเคารพครูบาอาจารย์อยู่
ใช่เป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะคะ